คุณผู้ชมคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของเด็กนะคะที่มหาสารคามค่ะ
เป็นสามพี่น้องอะค่ะสามคนเพื่อนบ้านบอกว่าขอความช่วยเหลือหน่อยเถอะ
เพราะเห็นแล้วน่าสงสารมากนะคะครอบครัวนี้ก็คือพ่อติดเหล้า
แม่ติดยาบ้านโดนตัดไฟเด็กนอนอยู่บนกองเสื้อผ้ากลิ่นเหม็นนะคะ
ครอบครัวนี้อยู่ในหมู่บ้านโพลงามหมู่สิบสองตำบลโพลงามอำเภอโกสุมพิสัยนะคะ
จังหวัดมหาสารคามก็มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงและฝ่ายปกครองมาตรวจสอบ
เด็ก๓คนก็คือพี่ชายคนโตอายุสิบขวบอยู่ป๓
น้องชายคนกลางอายุเก้าขวบอยู่ป๒
น้องชายคนเล็กอายุห้าขวบอยู่อนุบาลสามพี่น้องแบบนี้นะคะ
เนี่ยค่ะพอเจ้าหน้าที่ไปเด็กก็ออกมาหาเจ้าหน้าที่แล้วก็พาไปดูบ้าน
ก็เป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้เป็นบ้านสองชั้นนะคะ
ด้านล่างมีกองเสื้อผ้าของชาวบ้านที่เอามาบริจาคค่ะ

น้ำมันยังมีใช้อยู่นะคะนี่กองเสื้อผ้า
น้ำยังมีใช้แต่ไฟถูกตัด
จุดเทียนกันตั้งแต่นู่นปีที่แล้วอะค่ะคุณผู้ชม
บนบ้านเด็กพาขึ้นไปดูนิดนึง
ก็มีที่นอนเนอะมีมุ้งกางให้เด็กเข้าไปนอน
แต่กองเสื้อผ้าอะไรเต็มไปหมดเลย
ถ้วยชามก็ไม่ได้ล้าง
นี่นะคะสภาพด้านบนเป็นแบบนี้เนี่ยเห็นไหมคะ
แล้วกลิ่นมันก็เหม็นคละคลุ้งอะค่ะคุณผู้ชม
เพื่อนบ้านค่ะชื่อว่านายเปรมศักดิ์อายุหกสิบ
บอกว่าสงสารเด็กทั้งสามคนมาก
พ่อแม่พาเด็กมาอยู่กับย่าเมื่อห้าปีก่อน
ย่าย้ายไปอยู่กับลูกสาวที่กรุงเทพ
เพราะทนพฤติกรรมของลูกชายกับลูกสะพ้ายไม่ไหว
พ่อติดเหล้า แม่ติดยาปล่อยเด็กอยู่ตามลำพัง
เด็กต้องไปขออาหารจากชาวบ้านกันเองค่ะ
ชาวบ้านก็ช่วยนะคะช่วยเหลือตามอัตภาพ
กำนันบ้านพลงามกำนันชำนาญ
บอกว่าที่ผ่านมาเคยแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มาช่วยดูแล
เพราะแม่เด็กจะเผาบ้านนะ

ตอนนั้นชาวบ้านมาช่วยดับไฟกันเอาไว้ได้ทัน
ก็เข้ามาช่วยเหลือให้เงินเดือนเด็กนะคะ
คนละ หนึ่งพัน บาท สาม คนก็คือ สามพัน

แต่คุณผู้ชมแม่เด็กไปเบิกเงินมา
แล้วไปซื้อยาเสพติดมาเสพจนหมดเลย
เอาทุกอย่างไปขายหมดเลยแล้วก็เอาเงินไปซื้อยาเสพติดอีก
ทีนี้พมบอกว่าพยายามหลายวิธีและสุดท้ายคงจะต้องนำตัวเด็กไปดูแล
แต่พ่อแม่เด็กก็ไม่ยอมให้เอาเด็กไปดูแล
เจ้าหน้าที่ก็เลยจับแม่เด็กเอาไว้นะคะไปจับได้ที่บ่อขยะ
นี่มาแล้วแม่เด็กพามาคุยที่บ้าน
ยอมรับค่ะว่าเธอเสพยา
ขอตรวจปัสสาวะก็เป็นสีม่วงจริงก็นำตัวไปดำเนินคดี
แต่เธอสั่งห้ามทุกคนเลยนะคะห้ามเอาลูกเธอไป
ห้ามพาลูกเธอไปไหนทั้งนั้น เราเลยส่งไกด์ธนกรนักข่าวของเราอะค่ะลงพื้นที่ไป ปรากฏว่าเด็กๆทั้งสามคนถูกเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคม
แล้วนะคะที่บ้านพักเด็กนะคะเพื่อความปลอดภัยอะค่ะเพื่อนบ้านบอกว่าดีใจมากเลยเชื่อว่าคุณภาพชีวิตของเด็กๆน่าจะดีขึ้น

ขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะเรียกว่าในเอก็แล้วกัน
พ่อเด็กอายุห้าสิบเอ็ดปี
พ่อเด็กบอกว่าที่ผ่านมาก็ทำงานหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวนะ
ทำงานหาเงินอยู่คนเดียวเลยแต่ค่าใช้จ่ายมันเยอะ
เมียก็ออกไปเก็บขยะขายแต่ไปเจอเพื่อน ชวนไปเสพยาเสพติด
เงินของลูกที่ได้รับบริจาคมา ตัวพ่อบอกว่าพ่อไม่เคยได้รับเลย
เมียเอาไปหมดไปซื้อยาเสพติด
ส่วนลูกเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่นำตัวไปดูแลแล้ว
พ่อบอกว่าคือเอาจริงความเป็นพ่อในใจลึกก็อยากให้กลับมาอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัว
กันอยู่ครับ ใช่ครับ ไปอยู่คนเดียวไม่รู้อยู่ไงนะครับอยู่คนเดียวแต่ก็อยากอยู่ด้วยกัน ไม่สุขอนามัยบ้านอย่างเงี้ยความสะอาด ผมก็ไปทำงานมาเหนื่อยก็ไม่มีเวลาทำ เมีย

แล้วถ้าโอ เคไหม ว่า อาบน้ำก็นอน
ประจำชั้นที่ดูแลเด็กด้วยนะคะคุณครูธีรเดชค่ะ
ครูบอกว่าดีใจนะที่เด็กเนี่ยถูกเจ้าหน้าที่นำตัวไปดูแล
เพราะว่าที่ผ่านมาคุณภาพชีวิตของเด็กทั้งสามคนไม่ดีเลย
คุณครูบอกว่าเนี่ยเชื่อไหมครูนะต้องอาบน้ำซักผ้าให้เด็กทุกเช้า
จัดหาอาหารให้กินมีทุนการศึกษาให้
คือตอนเย็นเมื่อก่อนเนี้ยก็จะเอาเงินไปฝากร้านค้าหรือจัดหาอาหารไปให้ใช่ไหมคะ
แต่พอแม่กลับมาแม่กินอาหารของลูกหมดเลย
ก็เลยต้องใช้วิธีอื่นให้เด็กนั่งกินอะไรกันให้เสร็จก่อนที่ร้าน

ไม่อย่างนั้นถ้าส่งอาหารไปที่บ้านเด็กไม่ได้กินแม่กินหมดเลยค่ะ
ส่วนคุณครูบอกว่าคือจริงแล้วเด็กเนี่ยเป็นเด็กฉลาดมากนะทั้งสามคนเลย
แล้วก็เป็นเด็กที่จิตใจดีด้วยค่ะ
เขาจะ เขาจะคิดถึงแม่เขาตลอดเวลาถ้าได้อาหารหรืออะไรเขาจะเอาไปให้แม่เขาก่อน ใช่ครับผมเด็กสองสามคนนี้ผมว่าดีมากเลยครับคือทุกคนที่ที่เห็นพมเขาเอาไปนะครับก็แบบว่าสงสงสารเลยที่ เราเลี้ยงเราเรา เลี้ยงดูเข้ามาอย่างเงี้ยครับผมก็อยากไม่อยากให้อยากให้ไปอยู่ตรงนั้น แต่ถ้าสิ่งที่ดีก็คือนะครับแม่เขาเอาไปบำบัด

ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมค่ะทั้งพ่อทั้งแม่เด็กต้องบำบัดทั้งคู่เลย
ตำรวจส่งแม่ไปบำบัดอาการติดยาเสพติด
ส่วนคุณพ่อส่งไปบำบัดอาการติดเหล้า ต้องเอาให้หายขาดทั้งคู่
ทีนี้พมก็จะพิจารณาว่าถ้าหายแล้วถ้าพ่อแม่มีความพร้อมแล้ว
ก็ถึงจะอนุญาตให้ลูกทั้งสามคนกลับไปอยู่ในความดูแลของพ่อแม่นะคะ